ผมจะเล่าต่อเลยนะ

มะม่วงก็มะม่วงสิพี่แอปเปิ้ลก็แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็น

เป็นยังไงเป็นยังไง ยิ่งแดงยิ่งสวยอย่างลูกใหญ่แบบนี้นะครับ
อันนี้คือมะม่วง

คุณวาลินชิตปัญญาพร้อมภรรยา

ก่อนนำไปชุบน้ำยากำจัดแมลงวังทอง

ส่งขายจีนส่งขายรัสเซีย

เป็นม่วงแบบนี้เลยนะฮะ

ถึง หนึ่ง กิโลกรัมบางลูกหนักถึง

เจ็ดขีดหนึ่งจุดเจ็ดกิโลกรัมนะฮะ

แต่พอสุกนะครับเนื้อจะเหลืองปนแดง

แต่ว่าผลสุกไม่หวาน
คือมะม่วงพันธุ์ไทยนะครับก็จะบางครั้งหวานมากนะครับ
แต่มะม่วงพันธุ์นี้นะครับไม่ค่อยหวานแต่ว่าคือต่างชาติชอบนะครับ
ช่วงเวลานี้นะฮะเปลือกหนาแบบนี้นะครับ
สามารถแพ็คเกจจิ้งเดินทางไปเมืองนอกได้สบายๆเพราะว่าเปลือกเขาหนาไงนะฮะ
มะม่วงพันธุ์นี้แหละครับสถานีวิจัยในออสเตรเลียนำเมล็ดพันธุ์เคนส์
จากรัฐฟอริดาประเทศสหรัฐอเมริกามาพัฒนาสายพันธุ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็นำออกมาเป็นที่นิยม และมะม่วงอาทูอีทูหรือว่าม่วงพันธุ์นี้แหละครับ
มีสายพันธุ์มาจากออสเตรเลีย ลุงวารินยืนยันว่านี่คือเราแกเป็นต้นแบบนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แกนำเข้ามานะครับ และนำกิ่งพันธุ์มาทดลองเสียบกับตอมะม่วงมันทวายเดือน
ใช้เวลา สอง ปี เก็บผลผลิตได้ปีแรกครับ มากกว่า สองร้อย กิโลกรัม
จากนั้นก็ขยายกิ่งตอนทาบกิ่งมะม่วงกับพันธุ์อื่นนะครับ
ขยายไปขยายมาตอนนี้ห้าสิบไร่ครับ และส่งขายนะครับ
ปีแรกก็ค่อยขายส่งในกรุงเทพก่อนเริ่มรู้จักกันแพร่หลายมากขึ้น
พ่อค้าชาวจีนเข้ามาครับ ครับ โอ้โหวัดแดดทันทีเลยแม่นอีหยังนะฮะ
รัสเซียก็บอกใช่นี่แหละมันใช่เลยครับเขามาสวนฝรั่งครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนะครับเข้าไปทางสิงคโปร์
เขาก็จะเห็นแบบนี้พันนี้เพราะว่าทางออสเตรเลียก็ส่งขายสิงคโปร์ไง
แต่สิงคโปร์ก็จะฉายช่วงเวลาเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน
ในประเทศไทยเวลานี้นะฮะเจ้าพันธุ์นี้แหละครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีคู่แข่งเลย ส่วน ขายเมืองจีนตลาดเมืองจีนเปิดรับนะครับ อ่า ฮะ
ปีหนึ่งนะครับรายได้ หกถึงเจ็ด ล้านบาท ไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ
เขาบอกเป็นมะม่วงพันธุ์ที่ต้องกินตอนสุกถึงอร่อยนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าเนื้อมันจะแน่นเหมือนไม่มีเสี้ยน

เคยกินเวลาถ้าสุกมากบางทีเขาก็มีเสี้ยน
มันมีเส้นแข็งอยู่เป็นเส้น
แต่เขาบอกว่ามะม่วงพันธุ์นี้ไม่มีก็เลยอร่อย
ถ้ายิ่งผลสุกผลโตได้ราคาแพง
เพราะผลหนึ่งนะน้ำหนักประมาณตั้งแปดร้อยกรัม

ผลใหญ่ ผลใหญ่เขาบอกบางอันผลหนึ่งกิโลกรัมโอ้โห
เวลานี้เมืองไทยออกนะครับเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคม

ตามเหมือนมะม่วงทั่วไปนี่แหละมะม่วงบ้านเมืองไทย

ก็ฤดูการจริงของออสเตรเลียก็ส่งขายเนี่ย
จะเป็นเดือนประมาณกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ
เป็นทางเลือกที่ดี แล้วยังเป็นตลาดที่ดีนะ

แต่เราไม่ค่อยได้ทานเนอะส่วนใหญ่ก็เป็นเกรดส่งออกทั้งนั้น